กับน้องนิชาจ้า
วันเกิดน้องนิชาอายุครบ ยี่สิบห้า ปี
แต่จะเป็นเพลงอะไรคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะคะ
นี่เฮียโน่เขาจัดเซอร์ไพรส์ด้วยกัน
ยกเค้กก้อนโตนะสีหวานเจี๊ยบไปเลยจ้า
สีชมพูนะฮะไปที่บ้านน้องนิชา
แล้วก็เปิดเพลงเลยโอ้โห จะเป่าคาถา

ด้วยความที่ซิงเกิลนี้คุณผู้ชมมันดังตั้งแต่ยุค
ปู่ย่าตาทวดเนาะหนูนิชาเพิ่งยี่สิบห้าปีนี้ไง
เดินมาสตันไปสองวิคุณพี่ไม่เปิดแบ็คพิ้งเหรอคะ

ว่าเฮ้ยเพลงอะไรแล้วเสียงหัวเราะก็ดังลั่นบ้านนี่เป็นช็อตโมเมนต์ก่อนไม่ได้อยู่กันสองคนนะจ๊ะ
คุณแม่นิชายืนตาปิบอยู่ข้างหลังเลยจ้า

คุณแม่คุณแม่กอดน้องนิชาแบบเอ็นดูเอ็นดูนะ
แล้วก็เขียนคำโวยพรยาวเหยียดเลยบอกว่าขอให้ทุกอย่างที่ดีงามบนโลกใบนี้นะ
เกิดขึ้นกับน้องนิชาให้เหมือนกับนิชาเนี่ยที่เป็นคนดีงามของพวกเราทุกคนนะคะ
ให้น้องมีงานเยอะยิ้มเยอะเขาเรียกกันว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ยังไงเจ้าพญาติน้อย อยากให้ผู้ชายเรียกคุณแบบนี้ไหม
พยาธิน้อยฮัลโหลที่รักพยาธิน้อยเหรอจ๊ะ อันนี้เป็นชื่อเขาชอบ ต้องคิดก่อนนิดนึง ถ้าเราสวยไม่เท่านิชาเนี่ยเราต้องคิดนิดนึง มันต้องเออก็ฉายาเขาก็น่ารักนะก็

เดี๋ยวไปดูคลิปความน่ารักของคู่นี้เขาหน่อยค่ะ
โอมไปดูจ้า

แต่ว่าแม่บอกว่าถ้าเปิดเพลงเศร้า
เป็นไงล่ะมงคลรับยี่สิบห้าไหมจ๊ะ